ส่วนเรื่องนี้เนี่ยก็ทำเอาพวกเราเนี่ยมีสีสันและความสนุกเหมือนกัน

เพราะว่ามันมักเกิดขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราคิดวิเคราะห์เอ๊ะมันคือรอยอะไร
งั้นไปดูพร้อมกันค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับรอยประหลาด
ที่ทำเอาผู้พบเห็นถึงกับขนลุก
มันคือรอยอะไรบ้างไปพิสูจน์กันครับ
พาคุณผู้ชมไปดูรอยประหลาด

มันคือรอยอะไรไปดูกันเลย
ย
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกซึ่งเป็นอาจารย์หมอดูดวง
ที่ใช้ชื่อช่องว่านาคินีธิดาพยากร

ได้โพสต์คลิปที่เธอได้ไปพบกับรอยประหลาด

โดยเธอได้บอกว่าตื่นเช้ามาเจอรอยแบบนี้บนรถรอยอะไรไม่รู้เห็นแล้วเนี่ยก็ตกใจตื่นเต้นตื้นตันหรือคิดไปเอง
ซึ่งรอยที่พบนั้นลักษณะเหมือนสัตว์เลื้อยคลานมาเคลื่อนผ่านบนหลังคารถคันนี้งานนี้ชาวเน็ตก็ได้มีการตีความรูปภาพไปต่างๆนานา
บางก็บอกว่าเป็นผีเสื้อกลางคืนบางคนก็เข้ามาขอโชคลาภด้วยการขอดูทะเบียนเพื่อจะนำไปเสี่ยงดวงตามความเชื่อนั่นเองล่ะครับ
ไปต่อกันที่วัดแห่งหนึ่งที่นี่เนี่ยพบรอยประหลาดคล้ายงูเลื้อยเชื่อว่ารอยนี้เนี่ยคือรอยของพญานาค
โอ้ ยขนลุกเลยล่ะครับคุณผู้ชมดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณก่อนนะว่ารอยนี้เนี่ยเป็นรอยของอะไร
โดยรอยประหลาดปริศนารอยนี้เกิดขึ้นในเช้าวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาภายใต้ถุนโบสถ์ของวัดหนองม่วงตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งขณะนี้ทางวัดกำลังจัดสร้างถ้ำนาคราชอยู่โดยรอยที่ปรากฏมีความยาวมากๆหลายคนที่มีความศรัทธาหรือความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคต่างก็เชื่อว่ารอยนี้เนี่ยคือรอยของพญานาค
ชาวเน็ตหลายคนที่เห็นคลิปนี้ต่างเข้ามาสาธุกันยกใหญ่ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
สาธุก่อน เอ๊ะก็สาธุอย่างเดียวเลย เรื่องความเชื่อว่ากันดีกว่า